ความสามารถของน้องคือทำกับข้าวกินกันเอง

โอ้โฮไอ้ดูแซ่บบ่ลา

โอ้ยแสบค่ะ เด็ก

ใช่ไหมคะคือมันเป็นเหมือนวิถีชีวิตของเด็กเขาอะค่ะคุณผู้ชม
เด็กที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยวิถีชีวิตของเขาคือจับปลาแล้วก็เอามาประกอบอาหารกันเองแบบนี้เลยอะดูดิ

เป็นวิถีที่แบบเรียบง่ายนะ แล้วมันมีความสุขมากๆเลยนะคะเนี่ยน้องเขาไปหาหอยมานะจากในลำคลองนะแล้วก็เหมือนมาลวกอะเนาะเอามานึ่งแล้วก็มีแบบ อืม โอ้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

นุกไงคุณนึกออกไหมเป็นความสุขของวัยหนึ่งที่เนี่ยแค่นี้มันก็คือเป็นความสุขแบบเรีย